ไม่อยากให้ฝนไปตกที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายเลยจริง

โอ้โหคือก็เร่งสูบน้ำกันต่อเนื่องนะน้ำก็ลดลงบ้าง

ลดลงจากเมื่อสัปดาห์ก่อนอย่างน่าพอใจในระดับหนึ่ง
แต่ฝนมันกำลังจะมาไม่อยากจะให้น้ำมันเพิ่มเลยนะคะ
คือท่านผู้ว่านรงศักดิ์ตอนนี้เป็นผู้ว่าพยาวแล้ว
ท่านก็เป็นผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วม
ค้นหาผู้สูญหายในวรรณอุทยาน
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย

ก็คือห่วงเรื่องของสภาพอากาศนี่แหละ
ไม่อยากจะให้เพิ่มปริมาณน้ำเข้าไปในถ้ำนะคะ
แต่ว่าทีนี้เรามีคลิปหนึ่งอยากให้คุณผู้ชมดู
เป็นคลิปภาพการปฏิบัติภารกิจที่อยู่ในถ้ำนะคะ
คือเจ้าหน้าที่เขาดำน้ำแล้วเขาก็ให้ดูคลิปนี้
เพราะเขาจะบอกว่าถ้าทั้งสิบสามคนต้องดำน้ำออกมา

อันนี้ชัดเลยคือไม่ต้องไปแบบจินตนาการเลยว่ามันเป็นยังไง
มันจะเป็นแบบนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะ
นี่เป็นคลิปนักดำน้ำนะคะเขาผ่านออกมาจากช่องเล็ก
ขนาดสักประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตร
ออกมาทีละคนทีละคนคือเกาะเชือกเบสไลน์ออกมา
จุดนี้ล่ะค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นช่องทางเดียว
ที่เชื่อมระหว่างโถงสองไปโถงสามคือต้องดำน้ำเข้าไป
หมายความว่าถ้าทั้งสิบสามคนจะออกมาจากถ้ำต้องผ่านจุดนี้เหมือนกัน
แต่ก่อนหน้านี้ระดับน้ำมันท่วมสูงก็เลยมองไม่เห็นช่องนี้
ซึ่งคลิปนี้เป็นภาพการปฏิบัติภารกิจในโถงสองถ้ำหลวงเมื่อคืนนี้นะคะ
หน่วยซิลพร้อมกับนักดำน้ำทหารบก
นักดำน้ำจากสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียจีน
นักดำน้ำตรวจตำรวจน้ำ
นักดำน้ำอาสาสมัครกู้ภัย

เขาช่วยกันคุณผู้ชมคือทำงานแข่งกับเวลา
สูบน้ำออกจากถ้ำให้ได้มากที่สุด
ลำเลียงอุปกรณ์จำเป็นไปให้มากที่สุด
อาหารพาวเวอร์เจลเกลือแร่น้ำดื่มยา

คือเขานำทั้งหมดเหล่านี้เข้าไปเพิ่มเติม
ที่บริเวณโถงสามซึ่งเป็นกองบัญชาการส่วนหน้านะคะ

ต่อไปส่งต่อไปที่บริเวณเนินนมสาว
ซึ่งเป็นจุดที่ทีมหมูป่าทั้งสิบสามคนรออยู่
เมื่อคืนนี้ค่ะการติดตั้งเครื่องสูบน้ำที่บริเวณโถงสอง
แล้วก็เดินเครื่องสูบน้ำทำให้ระดับน้ำลดลงนะคะ
ก็ลากสายโทรศัพท์เข้าไปได้สำเร็จ
แล้วก็จะลากเข้าไปที่โถงสาม
หมายคือต้องถึงเนินนมสาว
เพื่อให้ทั้งสิบสามคนรวมถึงเจ้าหน้าที่
ได้คุยได้ติดต่อสื่อสารกันได้
แล้วก็มีการลำเลียงขวดอากาศเพิ่มเติมเข้าไป

หมูป่าทั้งสิบสามคนอยู่ที่เนินนมสาวกับใคร
พันโทนายแพทย์ภาคโลหารชุนหรือหมอภาค หน่วยซิลแปดนาย พยาบาลเวชศาสตร์ใต้น้ำหนึ่งนาย รวมสิบนายนะคะ มีเจ้าหน้าที่สิบคนนะคะ อยู่ที่เนินนมสาวกับทั้งสิบสามชีวิตตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะคะ
ทำน้ำในถ้ำอะค่ะนี่ก็ไปตัดถ่างไปทำลายหิน เนี่ย โอ้โห
ภารกิจสุดจริงจริงแล้วก็มีการปักเสานะ
วัดระดับน้ำแล้วก็เร่งวางสายไฟสายไฟเบอร์ออปติก ครับ
เพื่อเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตภายในถ้ำหลวงอะนะคะ อืม
การสูบน้ำระบายน้ำในถ้ำเนี่ยปริมาณน้ำในโถงสองช่วงบ่าย
ก็สูบออกจนลดลงไปเล็กน้อยละแต่ว่าโถงสามเนี่ย
ระดับน้ำมันยังไม่ลดนะคะมันยังคงที่อยู่
โถงหนึ่งก็ไม่ลดนะคะระดับน้ำมันยังเท่าเดิมเท่าเท่าเดิมอยู่เลยอะ
แต่ท่านที่มีคำถามอยู่ในใจว่าโอ้ทำไมช่วยออกมาไม่ได้สักที
ทำไมช้าจังท่านดูภาพเนี่ยฮะ
มันไม่ง่ายนะคะเขาก็พยายามเต็มที่จริง
ขนาดระดมกันมาแบบโอ้โหหลายคนเลยนะ

ทีนี้ทางด้านของท่านผู้ว่านรงศักดิ์โอสธนากรนะคะ
ในฐานะผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมค้นหาผู้สูญหาย
วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายบอกว่า
ณตอนนี้ทุกอย่างถือว่าเป็นไปตามแผนที่วางไว้นะคะ
แต่สิ่งที่ห่วงอย่างที่บอกคือเรื่องของสภาพอากาศ
ถ้าฝนตกลงมาเพิ่มโอ้โหระบายเท่าไหร่ฝนมันเพิ่มมาเรื่อยอะค่ะ

ส่วนการสื่อสารในถ้ำ ท่านผู้ว่านรงศักดิ์บอกว่า
ยังใช้เวลานานยอมรับว่ายังต้องใช้เวลา
เพราะอย่างที่คุณภาคภูมิทำกราฟิก immersive เมื่อสักครู่นี้ไง
กว่าจะเข้าออกถ้ำได้เข้าหกชั่วโมงออกห้าชั่วโมงรวมเข้าออกสิบเอ็ดชั่วโมงนะคะ

มันก็เลยค่อนข้างจะล่าช้าหน่อยนะคะ
แต่ภารกิจหลักวันนี้เนี่ยก็คือการสูบน้ำสูบแบบต่อกันเป็นทอดออกจากถ้ำนะคะ
มีความคืบหน้าก็คือจากปากถ้ำไปถึงสามแยก
ที่เคยต้องดำน้ำสามจุดตอนนี้ดำแค่จุดเดียวแล้ว
คือจุดสุดท้ายก่อนถึงสามแยกในถ้ำ
ขอความร่วมมือนะคะใครที่ไม่ได้ลงทะเบียนกับศูนย์
อย่าพร่องน้ำระบายน้ำเองเพราะมันจะนอกเหนือแผน
แล้วมันจะไปส่งผลกระทบในเชิงลบได้นะคะ
ปล่อยให้เจ้าหน้าที่เขาปฏิบัติการตามแผนงานที่วางเอาไว้
จากแผนสูบน้ำออกจากถ้ำแล้วค่ะ
ภารกิจที่วันนี้ต้องเร่งทำขนานกันไป
คือการลาดตระเวนหาปล่องหรือโพรงด้านบนภูเขา
เพื่อหาพิกัดว่าเนินนมสาวที่ทั้งสิบสามชีวิตอยู่เนี่ย
ตรงกับจุดไหนด้านบนภูเขา
แล้วก็จะมีการสำรวจเฉพาะตรงนั้นอย่างละเอียด
ไม่ไปหาจุดอื่นแล้วจุดไหนที่ตรงอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ
ถ้าพบแล้วเนี่ยอาจจะเจาะเจาะลงไป
แล้วก็ไปเจอกับทั้งสิบสามคนที่รออยู่ข้างล่าง
แต่ต้องประเมินว่าชั้นหินเนี่ยมันหนาขนาดไหนไงคุณภาคภูมิ ครับ
มันไม่รู้จะหนามากน้อยขนาดไหนอันนี้ต้องประเมินกันอีกครั้ง
แต่ช่องทางนี้หลายคนหวังนะว่าอยากจะให้เจอโพรงแล้วเจาะลงไปเจอ
คือวิธีการที่เป็นแผนหลักเรื่องการฝ่าน้ำออกไปเนี่ย
แล้วแผนเจาะผนังด้านบนลงมาเป็นแผนสองเนี่ย

นะคะเนี่ยท่านผู้ว่านรงศักดิ์ก็เลยบอกว่า
ทีนี้แถลงเกี่ยวกับทั้งสิบสามคนในถ้ำหลวงเป็นยังไงบ้าง
ท่านผู้ว่าบอกว่าก็จิตใจเข้มแข็งดีค่ะ

สภาพร่างกายก็แข็งแรงขึ้นนะคะ

เริ่มฝึกกันแล้ววันหนึ่งนะคะ
ตอนนี้เราทำงานแข่งกับน้ำแต่เราทำได้เต็มที่
ก็คือสูบออกไปได้เท่าที่ศักยภาพเรามีอยู่นะครับเอ่อแต่น้ำก็ยังเติมลงมา
ช่องกี่ช่องก็ยังมีน้ำเติมเข้ามาผมต้องคำนวณสภาพอากาศทุกวันว่า
น้ำจะเติมเข้ามาในถ้ำเท่าไหร่เราจะมีเวลากี่ชั่วโมงนะครับ
เพราะว่าเราจะเสี่ยงให้น้ำท่วมไม่ได้นะครับอันนั้นอันนั้นคือปัญหา
เพราะฉะนั้นเมื่อความเสี่ยงน้ำท่วมไม่ได้เราจะต้องมาทำแผน
เช้าวันนี้ให้เตรียมอุปกรณ์ สิบสาม ชุด เดี๋ยวไปเช็คลิสต์วางไว้
จริงซิลเตรียมหมดแล้วกับทีมแพทย์เตรียมหมดแล้ว
ว่าถ้าจะต้องออกมาในสภาพที่ ความพร้อมไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์

ความพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์คือสูบน้ำในระดับที่ทุกคนสบายใจ
แล้วก็ออกมาได้เลยอันนั้นอันนั้นไม่พูดแต่ความไม่
ผมให้ประเมินสถานการณ์คนที่ปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นหมอหรือซิลหรืออะไรก็ตามที่เป็นคนปฏิบัติการที่จะนำน้องเขาออกมา
ให้ประเมินสถานการณ์ว่าณขีดเปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่ ที่ความเสี่ยงเรารับได้
เช่นบอกว่าถ้าสภาพทั่วไปโดยรอบบอกเก้าสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ปุ๊บเราจะเอาออกเลย
อันนี้คือความพร้อมของเราวันนี้เราประเมินหมดแล้วเอ่อ
เราต้องการตัวตัวเลขอย่างเดียวว่าไอ้นี่ต้องกี่เปอร์เซ็นต์นี่ต้องกี่เปอร์เซ็นต์
ถ้าเข้าตรงนี้ล็อกปุ๊บเราจะปฏิบัติการ
วันนี้การเข้าออกเนี่ยมันยากกว่าเดิม
เพราะมันจะเข้าไปอยู่ที่ยิ่งแคบยิ่งแคบยิ่งแคบ
วันนี้นะครับระบบสื่อสารของเราก็คือถ้าเราออกจากปากถ้ำ
เดินไปถึงจุดที่น้องอยู่เดินเข้าออกประมาณสิบเอ็ดชั่วโมง
เพราะฉะนั้นข่าวสารของเราหลุดหายประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงตรงนี้กว่าเราจะได้ตัดสินใจแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ย
เราอยู่ตรงนี้เอ่อเราอาจจะรู้ว่าบางบางช่วงอาจจะเร็วจากกอง
บัญชาการซิลที่อยู่ในถ้ำที่กิโลครึ่งที่กิโลครึ่งเข้าไป อ่า
ที่น้องเขาอยู่แล้วกลับมาที่กิโลครึ่งอาจจะโทรศัพท์ออกมาได้
ก็ลดเวลาไปแค่ประมาณ สามสี่ ชั่วโมง เราก็ยังมีเวลาที่เราต้องใช้
หกหรือเจ็ดชั่วโมงเหมือนกันเพราะฉะนั้นน้องน้องสื่อมวลชนนะครับ
ที่ รอข่าวสารอยู่อาจจะมองว่ามันทำไมช้าทำไม
อันนี้ต้องขอความกรุณาจริงนะครับว่าผมเองก็รอข้อมูลเหมือนกัน
กำหนดตำแหน่งนะครับที่น้องเขาอยู่ตรงเนินนมสาว
เมื่อเทียบกับพิกัดบนผิวดินจริงว่าอยู่ตรงไหน
แล้วเรากำลังระดมสรรพกำลังที่เดินป่าอยู่ทั่วทั้งหมด
ที่ผมบอกตลอดว่ามี ยี่สิบสามสิบ ทีม
วันนี้เราจะไปเดินแถวนั้นแทบจะทุกตารางนิ้ว
เพื่อจะดูว่ามีช่องโปร่งมีอะไรที่พอจะ ปรับแผน
แล้วลงหรือสำรวจได้หรือไม่
ก็ล่าสุด มีรายงานจากทีมหน่วยซิลนะครับบอกว่าก็มีโค้ชเอกกับน้องสองคนที่อิดโรยหน่อย
ใช่ค่ะ อิดโรยนะฮะท่านอย่าเพิ่งตกใจเดี๋ยวจะเป็นห่วงกันมากเกินไปนะฮะแค่อิดโรยนะครับ
ส่วนเรื่องการระบายน้ำออกจากถ้ำการสูบน้ำออกจากถ้ำ
พลตรีบัญชาดุริยพันธ์ผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่สามสิบเจ็ด

วันนี้ก็ได้พูดถึงความคืบหน้า
แล้วก็การทำงานในด้านนี้ไว้นะครับ

ในถ้ำก็ทำโดยใช้เอาเครื่องไปสูบออกมา บนถ้ำภูเขาก็อุดและเบี่ยงเบนทางน้ำเพื่อไม่ให้น้ำไหลลงอีก
ใต้ภูเขาผมก็พร่องน้ำตรงหน้าถ้ำทรายทอง

มีผู้ที่หวังดีที่เข้ามาและไม่เข้าใจเรื่องระบบน้ำ

ระบบโรงน้ำใต้ดินของบ่ออื่นเราดูดออก เรายอมสี่ตำบลพี่น้องของแม่ที่เนี่ย
ท่วมเพื่อต้องการให้มันไปไกลที่สุดและไปลงไกล
เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มาพร่องน้ำแถวนี้
ผมเห็นในเฟซบุ๊คคือออกมาขุดหลุมเพื่อพร่องน้ำ
เพื่อเอาน้ำขึ้นมาเพื่อเอาน้ำไหลกลับไปผมขออนุญาต
ต้องมาบอกผู้ว่าครับ บางเรื่องเราเอาออกไม่ใช่เราเอาเข้า
นะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องสำคัญที่พวกเราเนี่ยช่วย
เป็นหูเป็นตาดูด้วยพวกเรานะเล่นเฟซบุ๊คเล่นอะไรกัน
เต็มไปหมดอะผมเห็นน่ะบางเรื่องพวกเราอย่าไปดราม่าตาม ระบบปฏิบัติการเราถูกเซตหมดแล้วซีลทำอะไร ใครทำอะไร คนที่
เหนือกว่านั้นเนี่ยอย่ามายุ่งพวกเราจะต้องมีปากมีเสียงช่วยบอก
คุณอย่าไปยุ่งกับเขา อันนี้ไม่ใช่หน้าที่คุณคุณเพิ่งมาวันนี้คุณจะทำอะไรคุณเข้าใจไหม นี่แหละครับผมอยากเรียนแต่เรื่องระบบพร่องน้ำผมเชื่อว่าขณะนี้เราคุมสถานการณ์ได้ เราคุมสถานการณ์ได้นะครับจึงเรียนมาเพื่อทราบนะครับก็ต้องขอบคุณเหมือนเดิมนะครับทุกเครื่องจักรทุกคนทุกฝ่าย
ทั้งข้าราชการหรือพลเรือน ยังทำงานกันอย่างเต็มที่โดยไม่มีชั้นยศ ทุกคนมีหน้าที่อย่างเดียวคือพร่องน้ำให้ได้มากที่สุดเพื่อให้น้องๆออกมาได้ง่ายๆ

รับผิดชอบเรื่องการระบายน้ำพร่องน้ำเนี่ย
คือท่านบอกเลยว่าใครจะมาช่วยเนี่ย

คือต้องมารายงานท่านผู้ว่าก่อนว่าผมจะมาช่วยระบายจุดนี้มาพร่องน้ำจุดนี้
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาวางเขาเซ็ตระบบไว้แล้วไง

ตรงไหนออกตรงไหนเขารู้หมดแล้วต้องอุดรูไหนเบี่ยงตรงไหน
อยู่ดีเอาเครื่องมาตั้งปึ๊บอ้าวกลายว่ามันไหลกลับ

ขณะเดียวกันนะครับ นายนิวัฒน์บุญนบผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรณี
เขตหนึ่งเปิดเผยกับ ไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าจากการสำรวจร่วมกับเจ้าหน้าที่ของกรมชลประธาน
กับทหารมธบสามสิบเจ็ดปพเชียงรายด้วย
ก็ช่วยสนับสนุนการลดระดับน้ำภายในถ้ำ
บริเวณเหนือถ้ำทั้งทิศเหนือทิศใต้

โดยใช้วิธีการทางธรณีวิทยา
สำรวจรอยแยกรอยเลื่อนในชั้นหินที่ผ่านลำห้วย
น้ำที่จะรั่วจากลำทานลงไป
โดยทำหน้าที่ชี้ตำแหน่งจุดที่เป็นรอยแยกในลำห้วย
ก่อนหน้านี้พบสองจุดนะครับคือทางตอนเหนือ
คือห้วยผาหมีพบน้ำรั่วผ่านช่องว่างชั้นหินช่องว่างของชั้นหินนะครับ
ก็เลยทำฝ่ายชั่วคราวแล้วก็เบี่ยงเส้นทางน้ำได้แล้ว
ส่งผลให้ลำทานแห้งไม่มีน้ำไหลลงถ้ำ
ส่วนทิศใต้คือห้วยผาฮีพบรอยรั่วลงไปในถ้ำ
วันนี้ก็ทำฝ่ายเบี่ยงทางน้ำเสร็จแล้วเช่นกัน
ก็ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเลย
ชาวบ้านด้วยภาคเอกชนด้วย ก็มีหลายหน่วยงานนะครับ
จุดรอยรั่วรอยร้าวก็เกิดจากการละลายของหินปูน
บางส่วนก็เป็นถ้ำที่แยกออกมาลำทานกับตาน้ำก็ทำให้เกิดน้ำที่ไหลเข้ามา
เจ้าหน้าที่ก็เอาข้อมูลไปให้ศูนย์อำนวยการร่วมในการทำแผนสกัดน้ำ
แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับปริมาณฝนด้วยนะฮะ
คือถ้าฝนตกมาฝนหนักฝนเพิ่มมาเนี่ยอันนี้มันก็ต้องเพิ่มอีก
เพิ่มทั้งท่อเพิ่มทั้งกำลังพล เพิ่มทั้งการระบายการเบี่ยงทางน้ำพวกนี้
มันมาอย่างนี้เห็นไหม ฝนตกลงมามันก็ไหลมาอย่างเงี้ย นะครับ อ้าว อืมค่ะ
ทีนี้มาดูชุดที่สำรวจโพรงนะครับแล้วก็ปล่องนะครับ
ทีมรังนกจากเกาะลิบงจังหวัดตรังที่มาช่วยนะครับ
วันนี้ก็ทีแรกจะกลับแล้ว
ใช่ ถูกเรียกตัวกลับมาช่วยต่อ
จะขึ้นเครื่องอยู่แล้วนะอีกครึ่งชั่วโมงเครื่องจะออก
บอกทหารโทรมาตามบอกเดี๋ยวอยู่ช่วยก่อน

เจ้าหน้าที่ก็คิดว่าเออถ้าเกิดว่ามีช่องทางทาง

ทั้งสิบสามคนขึ้นไปได้นะครับปรากฏว่า
เมื่อวานนี้ทั้งหมดรอขึ้นเครื่องจะกลับ

ขอให้มาอยู่ร่วมภารกิจต่อนะครับก็เลยมาร่วมค้นหาอีกครั้งในวันนี้นะครับ
ภารกิจของวันนี้คือจะขึ้นไปหาปล่องเพิ่ม
หลังจากช่วงสองสามวันที่ผ่านมาก็ยังไม่เจอนะครับ
เพราะว่ายังไม่สามารถหาปล่องที่จะทะลุถึงไปลงไปในถ้ำได้นะครับ

รังนกบอกว่าคงจะต้องปรับแผนนะครับ

ศักยภาพของทีมเนี่ย

น่าจะเอามาปรับใช้กับภารกิจในครั้งนี้ได้
จะลงได้หมดครับ ตอนนี้ยังให้เจ้าหน้าที่เป็นคนหาปล่องให้อยู่ไหมคะ ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแผน ครับผม

ว่าอาจจะมี ไม่แน่ครับยังไม่แน่ครับน่าน่าจะหากล่องเองบ้างถ้าเจ้าหน้าที่ก็หาไม่เจอเนาะเราก็จะรีบ รีบรีบรีบรีบรีบช่วยเด็กนะ ตั้งเป้าไว้ต้องเอาเอาขึ้นมาได้ถ้าว่าเจอเด็กนะมีรูแค่ไหน ตั้งเป้าไว้ยังไงบ้าง
เนี่ยค่ะก็เลยสำหรับการค้นหาปล่อง

สาม คนก็เป็นเป้าหมายหลักของภารกิจวันนี้เลยนะคะ
เพราะว่าตลอดทั้งวันเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็นำเฮลิคอปเตอร์บินสำรวจ
บริเวณเหนือถ้ำที่เป็นจุดคาดว่าจะมีปล่องที่ลงไปถึงทั้งสิบสามคน
หรือว่าใกล้เคียงกับเนินนมสาว
คู่กับการนำตำรวจทหารเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็เดินเท้านะคะลาดตระเวนขึ้นไปสำรวจบนเขา
ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำควบคู่ไปกับการ สูบน้ำออกจาก ถ้ำ นะคะ โอ้งั้นก็ก็ไกล อยู่ก็
เอาให้เจอก่อนนะแล้วค่อยมาว่ากันว่าใช้วิธีไหน
ตึกสามชั้นมาต่อกันตึกใบหยก
คือถ้าจะให้โรยตัวปีนขึ้นไปเอาเชือกดึงขึ้นไปนี่มันก็ลำบาก

คือที่เมืองที่ชิลีที่เขาติดอยู่หลายวัน
พอเขาเจออย่างนั้นเขาใช้แบบทำเป็นลักษณะแคปซูลเหมือนลิฟต์แคปซูล
แต่เขาเป็นเหมือนทะเลทรายของเรามันเป็นแบบภูเขาแบบ